และแน่นอนนะครับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้นำเสนอนำเสนอร้านหมี่กรอบคุณชอบทานหมี่กรอบไหมคะ
กวบกราบกวบกราบ เลย งั้น ไปดูร้านนี้แนะนำเลยมีกรอบในตำนานค่ะ
แค่ชื่อร้านก็ตำนานแล้วนะคุณนะร้านหมี่กรอบในตำนานนะคะ
เป็นสูตรของแม่ยายของเจ้าของร้านที่ขายในตลาดเทเวศ
แล้วก็เร่ขายบริเวณตลาดบางลำพูมากว่าสี่สิบ
เจ้าเก่าต้นตำรับเลยนะซึ่งตอนนี้คุณแม่เขาเลิกขายไปแล้ว

ก็เลยสารต่ออาชีพนี้เอาไว้
เพราะเห็นว่าเป็นสูตรดั้งเดิมของครอบครัวที่ตกทอดกันมา
จะอร่อยจะเด็ดระดับตำนานขนาดไหน
อยากให้คุณพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองนะคะ
การันตีความอร่อยมาสักขนาดนี้
ใครสนใจสั่งซื้อสั่งได้ตามช่องทางนี้ที่เราขึ้นให้
หรือจะถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมใครจดไม่ทันอยากสั่งมาทานรวมไปถึง

เราจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้าแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะ
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน